สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ถ้าถามว่าสภาพอากาศบ้านเราในช่วงนี้เป็นอย่างไร
ตอบได้เลยค่ะว่าฝนเริ่มลดลงแล้วค่ะ
แต่จะกลับไปตกนะคะที่ภาคใต้และภาคตะวันออกค่ะ
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นมรสุมฝนเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ
นำเอาฝนเข้ามาทางภาคใต้นะคะแล้วก็ลามไปยังอ่าวไทย

ทำให้สองภูมิภาคนี้มีฝนตกหนักค่ะ
ส่วนสภาพอากาศในภาคอื่นจะเป็นอย่างไร

ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางสภาพอากาศคล้ายกันอีกแล้วนะคะ
ฝนตกร้อยละหกสิบค่ะอุณหภูมิอยู่ราวสามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดองศาค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกค่ะคุณผู้ชมฝนยังคงเยอะที่สุดนะคะ
ยังเยอะอยู่เลยนะคะตกกระจายร้อยละเจ็ดสิบค่ะ
ขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะ
ฝนตกร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะคะ
นอกจากนี้ยังมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรด้วย
ขณะที่กรทมนะคะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลของเรา
ฝนก็ยังตกอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นจะออกจากบ้าน
อย่าลืมพกร่มติดตัวกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่ประเทศจีนเท่านั้น

ก็มีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ทำให้บ้านเรือนของประชาชนพังราบเป็นหน้ากองเช่นเดียวกัน

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ